คุณผู้ชมครับมาดูคลิปเหตุการณ์นี้ครับ
ธรรมดาเราจะเห็นคลิปเหตุการณ์ที่รถกู้ภัย
หรือว่ารถพยาบาลรถฉุกเฉิน
จะขับรถไปส่งคนไข้ที่โรงพยาบาล
แล้วมีรถคันอื่นขวางหน้าไม่ยอมหลบให้

รถกู้ภัยกำลังขับรถปฏิบัติหน้าที่อยู่เหมือนกัน
แต่ดันมีรถคันข้างหลังโอ้โหจี้ตูดเหลือเกิน
ไปดูคลิปจากกล้องหลังรถของรถกู้ภัยกันนะฮะ ฟอร์จูเนอร์ครับผมรบกวนไม่ตามรถพยาบาลนะครับถ้ารีบกลับไปก่อนเลยครับรบกวนไม่ตามรถพยาบาลนะครับ
เขาก็ประกาศออกเสียงเนี่ยนะครับ
รบกวนไม่ตามรถพยาบาลนะครับ

เป็นภาพภายในรถพยาบาลของศูนย์กู้ชีพ

ที่ภายในรถก็มีคนเจ็บ
ที่กำลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
รถเขาก็เปิดไซเรนขอทางนะฮะ

คนขับนะครับก็บอกว่า
ระวังแค่รถด้านหน้าก็กดดันพอแล้ว

ฉวยโอกาสขับตามท้ายรถพยาบาลมาสักชิดติดตูดเลย
เจ้าหน้าที่ต้องประกาศขอความร่วมมือ
ไม่ให้ขับตามรถพยาบาลนะครับ
ก็หลบเข้าเลนขวาไปตามปกตินะครับ

เพราะการขับจี้ท้ายรถพยาบาลที่รถเขาใช้ความเร็วนั้น

ชนท้ายรถพยาบาลขึ้นมันก็จะแย่เลยนะฮะ
เดี๋ยวจะส่ง ผู้ป่วยไม่ทันอีกนะครับ
แล้วก็มีคนมาพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายด้วย
พรบจราจรทางบกมาตราหนึ่งสองเจ็ดนะฮะ
ห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ขับรถตามหลังรถฉุกเฉิน
ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ในระยะต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร
และกำหนดโทษไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ว่า
ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะฮะ
คุณเคยรู้ไหมว่านิสัยของคนบางคน
พอเห็นรถพยาบาลเข้าไปได้ไว
ตัวเองก็เลยขับตามเลยกะจะไปไวกับเขาเหมือนกัน
เหมือนกับมีรถพยาบาลเปิดทางแล้วไง

ไม่ว่าจะไปขับจี้ตามหรือว่าไปขับขวางก็ตาม